ก็เป็นการขยายผลไปออกหมายจับผู้ต้องหาสองคนที่เป็นแก๊งบุกไปปล้นพ่อค้ากัญชา
ตกลงเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องการซื้อขายกัญชาที่ไม่ลงตัวแหละครับคุณผู้ชมครับ
ก็ตั้งแต่ตอนนู้นกัญชายังไม่เปิดเสรี ห้า ร้อย กิโลสมัยก่อน เออ
แล้วพอมันเสรีปุ๊บเอามาขายเอามาขายแบบตัดราคาขายในราคาถูกไง
น่ะสินี่แหละครับกลุ่มชายชะกันเกือบสิบคนเล่าย้อนนิดนึงนะเดี๋ยวเผื่อใครจำไม่ได้
ชายชะกันเกือบสิบคนปืนสงครามมีปืนสั้นมีครบมือทุกคนมี
ไปที่แฟลต์ในซอยพระรามสองซอยหกนะครับเมื่อคืนวันที่สิบสี่ตุลาคม
ไปรุมทำร้ายในอาร์มในอาร์มนี่เป็นพ่อค้าขายกัญชาดีนี้เราพูดได้อย่างโจ่งแจ้ง
เพราะกัญชาอยู่ในระหว่างช่องว่างนะจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
มีบาดแผลที่ศีรษะเย็บหกสิบเข็มมีเลือดออกในสมอง
มีพฤติการขณะก่อเหตุและหลังก่อเหตุนะครับนี่แหละกล้องวงจรปิดของ
แฟลตบันทึกเอาไว้ได้ชัดเจนหลายมุมเลยทีมข่าวไปคุยกับผู้ได้รับบาดเจ็บ
เขายืนยันว่าไม่เคยไม่เคยไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อน
อันนี้รับไม่ได้เพราะว่าเด็กนะ
ซึ่งอยู่ในห้องพักเดียวกันทำให้เขาจำเป็นต้องแย่งปืนอะ
ลักษณะการแย่งปืนเนี่ยก็พยายามจะหักปากกระบอกปืนไปทางอื่นใช่ป่ะ

เพื่อให้พ้นวิถีของลูกเราอะเออนี่แหละฮะ
จังหวะนั้นที่หักปากกระบอกปืนไปทางอื่น
มันก็เลยเกิดกระสุนลั่นไง มันก็เลยเป็นรอยใช่แล้วบอก

แล้วคิดดูสิพี่เบิร์ตเด็กยกมือไหว้ขอเลยนะ
อย่าทำอะไรพ่อผมเด็กเก้าขวบ

จำภาพแบบนี้ เออนี่แหละครับคนร้ายไม่สนใจ
มีพฤติกรรมอย่างที่ผมเล่าไปแล้วก็ค้นห้อง
คือเขาถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดพลตำรวจตรีนิธิธรจินตกานนท์
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยบอกว่า
รู้ตัวแล้วนะผู้ก่อเหตุสองคน
อยู่ระหว่างการออกหมายจับส่วนอีกสี่คนเนี่ย
อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลโอ้ย
ถ้าจับไอ้สองคนได้สี่คนนี้ไม่ยากเชื่อผมเนี่ย
ส่วนมูลเหตุตำรวจเชื่อว่ามีความขัดแย้ง

คือหลักเป็นร้อยโล ร้อยกิโลกรัมน่ะ

โดนจับครอบครองกัญชาเพราะว่าปีหกสามอะ
ยังไม่ปลดล็อกเป็นกัญชาเสรีใช่ไหม

ปลดล็อกกัญชาเสรีปั๊บเอาโดนปล่อยตัวมา
กัญชาที่ได้คืนมาเป็นหลักร้อยกิโลกรัม
เขาก็เลยเอามาขายในราคาที่มันถูกไง
แต่แต่ประวัติของอาร์มกับภรรยาที่อยู่ในห้องนี้

เขาไปตรวจสอบดูเคยโดนคดียาเสพติดนะ
คือประวัติก็ไม่ได้ใสสะอาดเหมือนกัน
คือตอนนั้นกัญชามันยังผิดกฎหมายไง

ขณะที่การตรวจค้นห้องพักของผู้เสียหายก็เจอ
กัญชาแหละครับแต่ว่าสิ่งผิดกฎหมายอื่นไม่มีฮะ

เดี๋ยวดูว่าออกหมายจับสอง
จะจับได้ไหมแล้วก็จะขยายผลอีกสี่ได้ไหม